จะมาคุยวิเคราะห์ให้ฟังพร้อมกันกับคุณสินทนันบุญยอด
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันเลยครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยรู้
สึกว่าสดใสเนาะ นะครับตั้งแต่เปิดตลาดมานะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยวิ่งอยู่ในแดนบวกตลอดเวลา นะครับแต่ตอนสุดท้ายเนี่ยก่อนปิดตลาดรู้สึกว่าทำจุดสูงสุดของเมื่อวานเลย นะครับก็บวกไป สิบสาม จุดนะครับสดใสใช่ไหมครับอืม

นักลงทุนหลายท่านก็บอกว่าเนี่ยรอบนี้มองวิกฤตให้เป็นโอกาส อืม
ก็มีการเรียกว่าซื้อหุ้นช่วงที่ในแง่ตลาดที่มีการปรับตัวลงแรง
แล้วก็ดัชนีมีการปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องเลย
วันนี้ช่วงเช้าเนี่ย นะครับตลาดหุ้นต่างประเทศดูหลายตลาดในเขียวสดใสเลยครับ ครับผม

เมื่อคืนนี้ปิดบวกไป
หรือบวกไปสี่ร้อยสิบจุดนะครับ

หรือทางเยอรมันนี้ก็บวกไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับ
หรือ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เช้านี้นี่นิกิเปิดมานะครับ

หรือประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ดูทั้งหมดนี้เขียวหมดเลยพี่เอกโอ้โห
เกิดอะไรขึ้นสัปดาห์ที่แล้วทั่วโลกปรับตัวลงแรง

แล้วก็วันนี้ผมคิดว่าลุ้นได้เลยนะฮะ
ให้ตลาดหุ้นวันนี้บ้านเราเองนะครับมีการเปิดบวก

ที่หลาย ๆ ตลาดเนี่ยเปิดใช้ได้เลยครับวันนี้ นะครับ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าตลาดหุ้นไม่เฉพาะไทยนะ
เขาบอกว่าทั่วโลกเนี่ยตลาดหุ้นดูแพงนะครับ
คนทั่วโลกมันขึ้นทำนิวไฮทั่วโลกเลยนะครับ ครับ
เสร็จแล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเหมือนเป็นการปรับฐาน
สาเหตุหลักน่าจะมาจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดนะครับ
แล้วก็รู้สึกว่าพันธบัตรพันธบัตรระยะยาว
ของอเมริกาก็มีการ ใช่ครับ ผลตอบแทนสูงขึ้น
ทำจุดสูงสุดนี้ประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทำให้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเริ่มมีการปรับพอร์ตกันบ้างนะครับใช่
แต่โดยพื้นฐานพี่เอก ตลาดหุ้นทั่วโลกหรือตลาดหุ้นไทยเนี่ย

ดีอยู่ครับนะครับจริงแล้วเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกกังวลนะครับ
หรือโดยคาดการณ์โดยเฉลี่ยของนักเศรษฐศาสตร์
ก็ยังมองว่าปีนี้มีโอกาสขึ้น สาม ครั้งเท่าเดิมนะฮะ
ก็ยังมองว่าโอกาสขึ้นปีนี้ สาม ครั้ง
ผมคิดว่าในแง่ตลาดเองก็สะท้อนในเรื่องความเสี่ยงไปพอสมควรแล้วครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักลงทุนนะครับติดตามดีๆนะ
เพราะว่าตลาดหุ้นตอนนี้ค่อนข้างผันผวน

แต่รู้สึกว่าจุดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดต่ำสุดแล้วหรือยังพี่เอกของตลาดหุ้นไทย
มีโอกาสนะฮะที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ จุดที่ตลาดลงมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ

สังเกตว่าเวลาช่วงที่ตลาดลงแรงๆมักจะเห็นกองทุนในประเทศ
เข้ามาซื้อสุทธินะครับ แล้วก็ซื้อสุทธิต่อเนื่องมา สอง วันละใช่ไหมฮะ ใช่
เพราะว่าส่วนหนึ่งเวลาตลาดหุ้นลง
เพราะว่ากองทุนก็ต้องเอาเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นไทยนั่นเองนะครับ
มีข่าวประกาศนะครับจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเมื่อวานนี้
แล้วก็วันนี้ลงหน้าหนึ่งหลายๆสำนักพิมพ์ นะครับ ครับ
ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับได้ประกาศเกี่ยวกับเรื่อง
ก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเลยออกมาประกาศนะครับว่ายังไม่รับรองเรื่องนี้
แล้วก็ขอความร่วมมือสถาบันการเงินทั้งหมดนะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยประกาศออกมา
ก็คือขอให้ หยุดการทำธุรกรรมเหล่านี้ก่อนก่อนที่จะมีเกณฑ์ออกมาชัดเจน
ก็ต้องติดตามข่าวนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่ากระทบโดยรวมกับภายในบ้านเราแน่ๆ
นะครับพี่เอกครับ เมื่อวานนี้ เอาสไลด์อะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับ อ่าครับ ครับ นะครับ
เราก็มีเตรียมสไลด์นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เริ่มต้นด้วยสไลด์แรกนะครับแล้วกันนะ
เป็นสไลด์เกี่ยวกับในเรื่องของภาวะตลาด นะครับเรามีให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองมาคาดการณ์กันซิ
ว่าตลาดหุ้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งถ้าดูจากสไลด์เนี่ยจะเห็นได้ว่า
เราทำสไลด์ในแง่ของตัวตลาด SET เนี่ยนะฮะ index เนี่ยนะครับไว้ สอง แง่ สอง ด้านด้วยกันนะครับ
ด้านแรกก็คือดัชนีเนี่ยลงมาที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ จุด นะครับแล้วก็มีการดีดกลับเลย อะ อะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นภาพของตลาดเนี่ยหนึ่งระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ จุดเนี่ยไม่สามารถยืนได้
ตลาดมีการลงไปทำนิวโลเลย หรือทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับ
ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองมาทายกันว่าตลาดหุ้นจะเป็นแบบไหน อะ
ปกติเวลาเราวิเคราะห์ตลาดหุ้นนะครับ ครับ
วิเคราะห์ตลาดหุ้นนะครับว่าตลาดหุ้นนี้ผันผวนขนาดไหนอยู่ในกรอบเท่าไหร่
เราจะเขาเรียกว่ามีสัญญาณทางเทคนิคบางอย่างเข้ามาครอบครอบไว้อยู่ให้เป็นกรอบ นะครับ ใช่ ครับ
จะให้เห็นกรอบว่าขณะที่ตลาดหุ้นวิ่งอยู่เส้นข้างล่างเนี่ย
ก็คือตลาดหุ้นอาจจะอยู่ในช่วง แนวโน้มขาลง แนวโน้มขาลง
แต่ตอนนี้รู้สึกว่ากระเตื้องขึ้นมาจากเส้นนิดนึงแล้ว ใช่
เพราะฉะนั้นกลับเข้ามาอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในเทรนด์ของเขา
ก็ต้องติดตามว่าในสองหลักการ
เนี่ยหนึ่งหรือสองจะเกิดขึ้น ในช่วงถัดไป
ทางในแง่ของการปรับขึ้นแล้วนะครับใช่ นะครับ
อันนี้มาดูกลุ่มถัดไปครับในสไลด์ถัดไปนะครับ
ถ้าเกิดใครลงทุนในหุ้นแล้วบอกโอ้โหตลาดหุ้นช่วงนี้ผันผวน อืม

นะครับเราก็มองในแง่ของกลุ่มที่
อาจจะทนกับแรงเสียดทานตลาดได้
ไม่ค่อยผันผวนนะครับเราวันนี้เรามีสไลด์มาฝาก
ท่านผู้ชมกับเรื่องของกลุ่มโรงพยาบาล นะครับ
เราทำสไลด์มาให้ดูเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อ

ก็ตอบรับว่าในแง่กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
เป็นกลุ่มที่สามารถจะสามารถทนกับแรงเสียดทานเรื่องของเงินเฟ้อได้ดีเลยครับ
เงินเฟ้อนี่หมายถึงทุกคนจับจ่ายใช้สอยในประเทศ
ก็จะเป็นตัวเลขออกมาชุดหนึ่งนะครับ
ส่วนกลุ่มโรงพยาบาลก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วเนาะ

เพราะฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยสู่กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยยังไม่ค่อยเติบโตมาก นัก นะผลตอบแทนนะครับ ปีนี้ ไม่ ดีเท่าไหร่ ครับ
ดูแล้วต้องกลับมาใช่ไหมพี่ มีโอกาสนะ ปีนี้มีโอกาสนะอาจจะเห็นผลกอบผลประกอบการเนี่ยโตขึ้นทั้งปีเลยนะ นะครับใช่ ถูกต้องใช่ครับ ครับอะสุดท้ายนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องในแง่ของผลกระทบ ถ้าเกิดราคาน้ำมันปรับขึ้นนะครับค่าเงินบาทมีการแข็งค่าเนี่ย อืม นะครับเพราะว่าคนจับจ่าย ใช้สอยเยอะขึ้น ต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหม พี่ นะ นะครับสุดท้ายครับ อืม
ครับจะส่งผลกระทบต่อกลุ่มอุตสาหกรรมยังไงบ้าง อ่าก็มีกลุ่มปิโตรและน้ำมัน
มาติดตามสาระดีๆนี้ได้เนาะนะครับ
เลือกกลุ่มให้ถูกต้องแล้วกัน นะครับครบถ้วนไหมครับพี่ เอก ถูกต้องครับครบถ้วนครับ

ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำเป็น
ประจำแบบนี้ทุกเช้าคุณผู้ชมติดตามกันได้นะครับ